ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะบุกตลาดไปเช็คราคาดีกว่าไม่รู้ว่าราคาไข่ไก่ที่นี่เขาจะปรับขึ้นหรือเปล่านะคะมาดูราคาของหมูกันก่อนหมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและไข่ไก่เบอร์ศูนย์ที่นี่ยังไม่ปรับราคานะจ๊ะยังอยู่ที่ฟองละห้าบาทเหมือนเดิมค่ะทีนี้ไปเช็คราคาของผัก
กันบ้างจ้าดูซิว่ามีผักอะไรบ้างผักบุ้งจีนนะคะยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมมะนาวลูกละสองบาทผักชีไทยอุ้ยปรับขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมพริกจินดาแดงปรับลงมาห้าบาทอยู่ที่ห้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม